คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้ค่ะเหตุการณ์นี้ที่เชียงรายนะคะจะมีผู้ชายคนนึงถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ในคลิปเนี่ยเขาพูดประมาณว่าอดีตภรรยาของเขา อยู่กับผู้ชายคนอื่นจับได้คาหนังคาเขาเลยแล้วก็เลยอัดคลิปแต่เรื่องนี้ต้องฟังความจากทุกๆฝ่ายนะคะว่าตกลงแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรยังไงกันแน่แต่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์

ไว้เป็นหลักฐานมีลูกๆอยู่ด้วยนะ นี่นะคะเราก็เลยคุยกับคนถ่ายคลิปค่ะคุณเชษฐ์ค่ะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้คือสิบสี่เมษายน ตอนเที่ยงไปรับลูกสองคนมาที่อำเภอแม่จันแล้วก็จะเอาลูกกลับไปส่งให้ที่บ้านแม่ยายแต่พอตอนเย็นอดีตภรรยาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอกว่าอืม อยู่ไหนแต่สุดท้ายก็เจอจนได้ เลยอุ้มลูกไปนอน
อุ้มไปก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันผิดสังเกตเห็นอดีตภรรยาซื้อของในร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะเขาก็เลยยืนคอยเขาบอกว่ามันแปลกตั้งแต่ในรถแล้วมันมีของใช้ผู้ชายอยู่
พอมองไปในร้านสะดวกซื้ออ้าวภรรยามากับผู้ชายอีกคนจริงแล้วผู้ชายคนนั้นนะพูดว่ามึงมีปัญหาอะไรกับกู
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้และเขาก็บอกว่าผู้ชายเสื้อแดงที่มากับอดีตภรรยาเขาทำร้ายเขาด้วย
นี่ค่ะแล้วก็เรียกอดีตภรรยาเข้าไปในรถแล้วรถคันนี้เป็นรถที่เขาใช้กับอดีตภรรยามาตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะ
เนี่ยค่ะในคลิปพอเข้าไปนั่งในรถเหมือนรถล็อกอะนะเพื่อความปลอดภัยของลูกก็เอามือทุบกระจกให้แตก
ผู้ชายคนนั้นก็เลยทำร้ายเขานะคะเขาบอกเขาป้องกันตัวนะคะยันเบาะแบบไม่ให้เบาะมันมาทับกับลูกที่นอนอยู่ด้านหลัง
เขาบอกเขาถูกบีบคอถูกจกลูกตาจนเขาบาดเจ็บอะค่ะแล้วเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นก็แยกย้ายกันไปวันรุ่งขึ้นก็เลยไปแจ้งความที่สภ.บ้านดู่
แต่คุณเชษบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความ บอกว่าเป็นเรื่องผัวเมียไม่รับ แจ้งความคุณเชษก็เลยบอกว่าคือถ้าวันนั้นอดีตภรรยาอธิบายว่าผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเป็นใครเป็นญาติหรือเป็นใครมันก็คงจะไม่มีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็ติดใจที่ว่าคือเลยฮะอืม ในคลิปเขาใช้คำว่าภรรยาไม่ได้มีคำว่าอดีตใช่ไหมคะแ ต่จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเขาแยกกันอยู่ยังมีทะเบียนสมรสกันอยู่ ใช่ แต่เขาไปโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นภรรยาเขา ใช่เขาบอกว่าก็ยังมีทะเบียนสมรสอะเขาก็เลยเรียกว่าภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ ผมปล่อยมือจาก จากการต่อสู้ของเขาเพื่อที่จะยกตัวเองจากเบาะหลังเพื่อไม่ให้ผมทับลูกสาวผม แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ลดละครับ มือข้างหนึ่งบีบคอครับ อีกข้างหนึ่งควักที่ในตาผมที่เป็นสภาพแบบนี้จนผมร้องขอสุดท้ายผมดิ้นผมเปิดประตูแล้วยกตรงดิ้นหลุดออกมาจาก จาก
ประตูด้านเบาะหลังครับแล้วก็หัวฟาดพื้นสตันไปประมาณสัก น่าจะสามสิบวิ สังคมมันจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดที่ว่า เราไม่เกรงใจ คู่สามีของเขาสังคมมันจะเปลี่ยนไปขนาดเราไม่เกรงใจว่าคนนี้เป็นสามีของคนนี้ ถ้าเป็นผม หนึ่งผมเลือกที่จะอธิบายกับสองผมเลือกที่จะปล่อยให้สามีเขาไปคุยกันเองและไม่ไปแตะต้องรถคันนั้น ผมถามว่าสังคมมันจะเปลี่ยนไปเหรอครับ สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วหรือ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ อืมคือถ้าฟังจากคุณเชษฐ์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขามาเจอภรรยาเขาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นข้าราชการ แล้ว หนำซ้ำยังยังขึ้นรถของเขากับภรรยาเนี่ยขึ้นไปขับแล้วเขาก็พยายามจะขึ้นไปด้านหลังสุดท้ายเขาถูกทำร้าย มันก็เหมือนกับว่า เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ ค่ะ เขาโดนทำร้าย แต่ก็ต้องฟังความทางฝั่งอดีตภรรยาด้วยนะ คะเราไปถามจากอีกฝ่ายมาให้นะคะถามทางฝ่ายหญิงมาให้ต้องขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติ เออ ครับ

แม่จัน แล้วก็พามาส่งให้กับเธอเธอก็บอกไปว่าอยู่ห้างนะ พอมาเจอเธออ้าว กลายเป็นว่าเป็นไปตามคลิปมาอัดคลิปแล้วก็พูดโน่นพูดนี่ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้ ที่อดีตสามีหาว่าเป็นผู้ชายคนใหม่ของเธออะ เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ เอืม อ่า นี่คือลูกพี่ลูกน้อง ป็นลูกพี่ลูกน้องไม่ใช่ชู้ไม่ใช่แฟนใหม่ไม่ใช่
หลังคลิปเสร็จที่แบบคลิปตัดจบไปเนี่ยอดีตสามีนั่นแหละไปล็อกคอลูกพี่ลูกน้องเธอจากด้านหลังมันก็เลยมีการป้องกันตัวกันเกิดขึ้นไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอะไรเลยแล้วตำรวจก็มานะตำรวจมาระงับเหตุให้ด้วยไปเคลียร์กันต่อที่โรงพักด้วยตำรวจก็ช่วยไกลเกลี่ยแล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เร
แล้วค่ะ เป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องค่ะ เป็นพี่ชายค่ะ อ๋อ เห็นว่ามีไปทำร้ายสามีเก่าเราด้วย อันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง พี่ผู้ชายอะ ที่
แฟนเก่าอะเขาขึ้นรถมาด้วยค่ะพี่ เขาขึ้นรถมาด้วยแล้วก็ล็อกคอพี่ผู้ชาย ที่เป็นพี่ลูกน้องของอิมอีกทีนึงค่ะล็อกคอแล้วเขาหายใจไม่ออกไงพี่แล้วดิ้นแล้วไม่รู้ว่าเขามืออะไปโดนด้านหลังโดนอะไรเขาไหม อ่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะเพราะ
ล็อกคออย่างเงี้ยค่ะตำรวจที่ไก่เกลี่ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
นี่ก็คือเรื่องทางฝั่งผู้ชายกับฝั่งผู้หญิงก็เลยไม่ตรงกันแบบนี้ค่ะ